พ่อค้าแม่ค้าประชาชนก็อ่วมเหมือนกันนะฮะ
เรื่องของราคาก๊าซหุงต้มขึ้นราคา
ใช่ค่ะโอ้โหวันนี้เนี่ยดีเดย์เลยไง
กันยาขึ้นมาถังสิบห้าโล
ขึ้นมาอีกโลละบาทก็คือขึ้นมาสิบห้าบาทต่อถัง
แปลว่าตอนนี้ไปแตะที่ สี่ร้อยแปด บาทแล้วคุณสุดสกุล

ถ้าเราพูดว่าโอ้ก๊าซหุงต้มขึ้นหนึ่งบาท
อันนี้จะไม่ตกใจแต่ถังหนึ่งมันมีสิบห้ากิโลใช่
และขึ้น หนึ่ง บาทต่อกิโลเท่ากับขึ้น สิบห้า บาทต่อถัง

ที่ดูอยู่ตอนนี้ค่ะลองพิมพ์มาบอกกันหน่อยซิ
ทุกวันนี้ซื้อแก๊สถัง สิบห้า โลเนี่ย สี่ร้อยแปด บาทจริงหรือเปล่า
คือบางคนบอกว่าคุณอริยาไหนจะค่าขนส่งอีก
บางที่ปลาไปแบบสี่ร้อยแปดสิบกว่าบาทแล้ว

เนี่ยขยับราคาขึ้นมา สิบห้า บาทต่อถังจากเดิมเดือนที่แล้วเนี่ย
บาทพอมา เดือนนี้ สี่ร้อยแปด บาท ครับ

ผมไล่ให้หน่อยดีไหมเพราะว่าโอ้โหตรึงราคากันก่อน
เมษายนปีหกห้าอยู่ที่ สามร้อยสิบแปด บาท ค่ะ
แต่ว่าหลังจากเมษายนเอาไม่อยู่เอาไม่ไหวครับ
ษายนก็ สามร้อยสามสิบสาม บาท พฤษภาคม สามร้อยสี่สิบแปด บาท
มิถุนากรกฎาสิงหาเพิ่มขึ้นถังละ สิบห้า บาทนะฮะ

แล้วก็ครั้งล่าสุดนี้ก็คือเริ่มวันนี้เลย
ขึ้นอีกสิบ ห้าบาทนะฮะก็เป็นสี่ร้อยแปดบาท ใช่
ต่อถัง สิบห้า กิโลกรัมนะอ่วมจริงนะฮะ
นี่ยังไม่สะท้อนต้นทุนจริงนะเขาบอกต้นทุนจริงของก๊าซเนี่ย
ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อถัง อะถ้าอย่างนั้นอีกหน่อยในอนาคตอีกสามเดือนต่อไป
หลังจากนี้จะมีการปรับอีกไหมอันนี้คุณผู้ชมต้องรอดูนะคะ
ซึ่งทีมข่าวของเราเนี่ยนะก็ต้องไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายอาหารตามสั่งแหละ
เราไปที่ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
ไปคุยกับคุณยายเรียมคุณยายเรียมเนี่ยเป็นเจ้าของเจ๊เรียมอาหารตามสั่ง
ตอนนี้ค่ะพอค่าแก๊สมันขึ้นเนี่ยโอ้โห ร้านเนี่ยนะคะ
ทุกวันนี้มีกำไรพันสองพันบาทก็ต้องจ่ายเป็นค่าแก๊ส
ทั้งราคาวัตถุดิบอื่นอีกมันปรับขึ้นหมดเลย
แต่ถามว่าอ้าวคุณยายแล้ว อาหารตามสั่งที่ร้านคุณยายปรับขึ้นไหม
ร้านยังไม่ขึ้นราคานะคะยังตรึงราคาแต่แหมแม่ค้าเองนี่แหละเจ็บช้ำ
แล้วก็เลยถามไงว่าจะไปหาทางเลือกทางรอดอื่น
จะไปใช้เตาถ่านไหมจะไปใช้ฟืนไหม
คุณยายบอกว่ามันยุ่งยากอะแต่ก็ยังไงก็ต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ ครับ เมื่อก่อนเนี่ยสามร้อยห้าสิบขึ้นไปสามร้อยสามร้อยแปดสิบสี่ร้อยกว่าเนี่ยจะห้าร้อยแล้วเนี่ย แล้วจะอยู่กันได้ยังไงชีวิตเนี่ย ได้กำไรหน่อยเนี่ยไปแก๊สก็ครึ่งแล้ว แล้วกำไรสักพันสองพันบาทเนี่ยแก๊สก็ไปถังอย่างเงี้ยถังก็เข้าไปจะห้าร้อยอยู่แล้วจะกำไรที่ไหนมา รู้จะทำยังไง ของทุกอย่างขึ้นหมด จะขาย
ราคาเดิมก็ไม่ไหวแล้วครับ ก็จะขยับมา ห้า บาท ตามสภาวะ ของต้นทุนสูงขึ้น
ก็พยายามจะช่วยเหลือ เต็มที่แล้วอะ
แต่ว่า ลุงหนุ่ยบอกไม่ไหวจริงๆต้องขยับราคาครับ
คือลุงหนุ่ยแกขายก๋วยเตี๋ยวนะคะเย็นตะโฟจากเดิม
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเนี่ยยังราคาเดิมนะ
แล้วลุงบอกว่าไม่เอาไม่เปลี่ยนไปใช้ฟืนหรอก

ต้องใช้ก๊าซทั้งวันนะนะคุณนะในการทำให้น้ำร้อนน้ำเดือดเนี่ยนะฮะ
อีกร้านหนึ่งค่ะไปที่พิศนุโลกค่ะ
ไปคุยกับเจ้าของร้านโตบริการเขาขายพวกหัวหมูเป็ดไก่
ถือว่าเป็นรายใหญ่ในตลาดสดโคกมะตูมนะคะ
พอขึ้นค่าแก๊สเนี่ยก็รู้สึกมันไม่รู้จะทำยังไงแล้ว

ตอนนี้ก็ปรับราคาไม่ได้ลูกค้าก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ
อยากฝากบอกรัฐบาลนะช่วยเหลือคนจนหน่อยเถอะ

อยากจะฝากบอกรัฐบาลให้ช่วยเหลือคนจนหน่อยเถอะ
ไม่ว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าประชาชนทั่วไปแย่
แย่เหมือนกันหมด ไม่มีใครที่จะไม่แย่เลยนะ ครับ

แต่คือของขึ้นมาเราก็ไม่ค่อยจะกล้าขึ้นกับกับคนกินนะเนาะ นี่แหละ ครับ

ส่วนคนละครึ่งเฟสห้าที่รัฐพยายามช่วยเหลือประชาชนนะฮะ
ได้รับเงินเข้าในแอปเป๋าตังค์แปดร้อยบาท
เอาไปใช้จ่ายกันสองเดือนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
กระทรวงการคังก็จริงเปิดให้ประชาชนนะ

ทั้งรายใหม่แล้วก็รายเดิมนะครับ

วันนี้ดีเดย์ในการที่จะใช้จ่ายเงินได้นะครับ
ภาพรวมในการใช้จ่ายตลอดช่วงเช้านะฮะ

ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่ล่มนะคุณ
เขาบอกเมื่อเช้าราบรื่นนะฮะ
ส่วนสิทธิ์จับจ่ายคนละครึ่งเฟส๕
รัฐจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่ง
แต่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวัน
และไม่เกินแปดร้อยบาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการ

ประชาชนบอกโอ้น้อยไปอยากให้เพิ่มเท่าเดิมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะ
คุณอันนี้ไปสิ้นสุดโครงการ สามสิบเอ็ด ตุลา
ต้องรอถึง สามสิบเอ็ด ตุลาหรอกค่ะ ใช้เต็มแม็กซ์นะ หก วัน หมดแล้วครับ
คือเสียงสะท้อนประชาชนบอกใช้ ห้าหก วันเนี่ยเดี๋ยวจะหมดแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ต้องเปิดใช้จ่ายครั้งแรกภายใน สิบสี่ กันยายนนี้นะ
ถ้าคุณไม่เปิดใช้จ่ายครั้งแรกภายใน สิบสี่ กันยายนนี้

ดังนั้นต้องศึกษาเรื่องสิทธิ์ของท่านให้ดีนะฮะ
นี่แคปภาพหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ

ที่เชียงใหม่นะมีคนแห่ไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้า
ก็คึกคักครับที่ตลาดสิริวัฒนาตำบลช้างเผือกเนี่ย

เพราะเกรงว่าถ้ามาเติมตอนเช้านะคุณเดี๋ยวมีปัญหา
มันเคยมีช่วงหนึ่งมีปัญหาใช่ไหมเติมเงินไม่ได้อะไรอย่างนี้ฮะ

แต่ทีนี้รอบนี้รัฐบาลให้ยอดน้อยกว่าทุกรอบ
ใช้จ่ายทุกห้าวันก็หมดแล้วนะฮะ
ต้องการให้รัฐบาลเพิ่มให้เท่ากับคนละครึ่งเฟส
หนึ่งนะครับ ใช้ได้ครับ

ครับครับ ก็คือพอเปิดใช้เราก็เลยมาซื้อเลย

บอกว่าปกติเนี่ยโอ้โหขายของเงียบมากเลย
แต่วันนี้พอมีการเปิดใช้สิทธิ์ก็ค่อนข้างจะคึกคัก

บรรยากาศการจับจ่ายสินค้าก็กลับมาคึกคักอีกครั้ง
ไม่งั้นนั่งตบยุงตบแมงวันเลยล่ะฮะ

ร้านค้าก็ขายกันคึกคักเหมือนกัน
ตั้งแต่เปิดร้านหลังหกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ
ก็มีประชาชนที่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าเนี่ย
ออกมาจับจ่ายซื้อของกันเหมือนกันนะครับ
ประชาชนส่วนใหญ่บอกเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกันว่า
อยากให้มีการขยายโครงการคนละครึ่งออกไป

ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เพิ่มวงเงินนะคุณ
ไม่ได้เพิ่มเท่ากับเฟสหนึ่งเฟสสองพันห้าร้อยไหม

จะได้ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นนะครับ